เจ็บนี้จำไปจนตายเจ็บนี้ไม่มีวันลืม
ตอนนี้ก็คือร้องเจ็ดที่ได้แสนกว่าบาทเงินเดือน

สามารถโด่งดังมั่นคงยืนยงได้ในตอนอายุมาก

ไม่รู้ว่าชาติพบที่แล้วเนี่ยพี่ไก่เนี่ย ได้เคยทำบาปกรรมอะไรมา
ความรักเนี่ยจะมีโทษและทุกข์หรือวิบากรรมนำพาเอา
ให้ชิดนั้นโศกเศร้าหรือไม่สมดั่งใจ
ไก่มีอีกอาชีพหนึ่ง หมอดูไพ่ทาโร่
ใครที่ชอบนินทาให้ร้ายผู้อื่น
ชาตินี้ดังได้แต่ชาติหน้าจำเอาไว้

ว้าย